ก็รักต้นไม้ไงก็เลยปลูกต้นไม้เออ
ไม่จริงค่ะพอดีว่ารักเงินคนจ้างมาปลูกต้นไม้มาทำงานค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะเนี่ยรับงานปลูกต้นไม้ของคนมีที่ดินเยอะ
ดูสิก็เขาเนี่ยปล่อยที่ดินว่างไม่ได้หรอกค่ะ
เหตุผลเนี่ยคนมีที่ดินเยอะคนรวยเขารู้กัน
คุณผู้ชมค่ะแต่รับงานมาแล้วเนี่ยต้องรีบทำนะ
เพราะวันนี้ฝนเยอะไม่รู้จะตกตอนไหนเหมือนกัน
เห็นฟ้าครึ้มตลอดทั้งวันก็ต้องรีบทำงานนี่แหละค่ะ
ช่วงนี้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมมรสุมประจำฤดูกำลังแรง
แล้วไปบวกกับอีกหนึ่งกำลังก็คือร่องฝนที่ถูกลมหนาวจาก
ประเทศจีนกดลงมาให้อยู่ทางตอนกลางของประเทศตรงนี้ค่ะ
กำลังบวกกันหนักเลยช่วงนี้ฝนตกทั้งวัน
ถ้าไม่ตกก็ฟ้าครึ้มตลอดสัปดาห์นะ
หลังจากนั้นฝนหายไปแป๊บนึงมาอีกทีประมาณบ่ายสองทีนี้ใหญ่เลยค่ะ
เน้นฝั่งตะวันตกของประเทศนะคะลากยาวตั้งแต่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้
นู้นสุดตรงนู้นเลยภาคใต้นู้นนะคะตกยาวไปแบบนี้จนถึงช่วงเย็นนะ
และหลังจากนั้นช่วงดึกฝนกลับมาอีกแล้วที่เดิมก็คือที่ภาคอีสานตอนล่าง
เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ฝนตกตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วระมัดระวังภัยธรรมชาติอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ
ส่วนในพื้นที่ที่เป็นทะเลไม่ว่าจะเป็นอันดามันตรงนี้แล้วก็อ่าวไทยตรงนี้นะคะ
ช่วงนี้คลื่นสูงนะระมัดระวังหน่อยนะคะคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งด้วยค่ะอุณหภูมิช่วงนี้พอมีฝนตกลงมา
ฟ้าครึ้มอากาศจะสลับกันนะคะก่อนฝนตกฟ้าครึ้มเนี่ยร้อนอบอ้าว
แต่พอฝนตกลงมาอากาศเย็นสบายขึ้นค่ะ